ประสานงาจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งได้รับบาดเจ็บหนึ่งครับ

นั่นน่ะสิค่ะคือรถก็ไม่ได้โล่งรถไม่ได้แน่น
เออรถโล่งอะ โอ้โห มามายังไง อืม

ถ้าไม่ไม่เข้าใจครับว่าประสานงาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม

วัดไผ่โรงวัวสองพี่น้อง
หน้าปั๊มน้ำมันในตะบนบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็นำร่างคนเจ็บออกจากรถได้นะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแต่หนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ

นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถกระบะอีกคันนะครับได้รับความเสียหายเล็กน้อย
คนขับเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะครับก็บอกว่าไม่ต้องการไปโรงพยาบาล
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ไม่น่าชนกันได้ถนนก็กว้างโล่งก็โล่ง
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ